มาอีกหนึ่งคนค่ะมาทางด้านฮอลลีวูดกันบ้าง

ไอดริสซ่าเอลบาเป็นดาราฮอลลีวูด
ซึ่งแบบว่ามาซ้อมมวยกับบัวขาวบัญชาเมฆค่ะ

โดยมีกำหนดถ่ายทำทั้งหมด สาม วันตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ หก ตุลาคมนี้
สำหรับไอดริซ่าเอลบาหรือว่าชื่อเต็มว่า
ริซ่าอาคูน่าเอลบาร์เป็นนักแสดงชาวอังกฤษค่ะ
โดยผลงานดังก็อย่าง Pacific Rim นะมี Thor Avengers
นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังเป็นตัวเต็งที่จะได้รับบทเจมส์บอนด์
คนต่อไปนะใช่เขาบอกว่าเป็นตัวเต็งเลยคนนี้หลังจากที่เอมี่ปาสคาว
หารือเกี่ยวกับการสร้างหนังชุด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในอนาคตกับอลิซาเบธ แคลดิลอน
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะใช่เขาไหมที่จะได้มาเป็นเจมส์บอล
ก็บัวขาวเนี่ยตอนนี้คือเขาเปิด

บัวขาวบัญชาเขาเปิดอยู่ตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่ง

สตูมนตรีใกล้สตูมนตรี ซึ่งก็มีดาราไปไปเรียนกับเขากันเยอะ

ดาราที่เขาบอกว่าจะต้องการแบบโอเคของเขาเนี่ยคือมวยจริง
แล้วก็บอกว่าคุณสามารถทำหุ่นให้ลีนได้

แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาซ้อมมวยที่นี่
ขนาดดาราฮอลลีวูดยังตื่นเต้นกับมวยไทยบ้านเราเลยนะ
ถูกต้องเขาบอกมวยไทยของเราเนี่ยแหละผอมเร็วสุดจริงไหม
มันลีนมากพี่เหงื่อมันออก
เหงื่อมันออกมากแล้วมันได้กล้ามเล่นแล้วตรงนี้จะขึ้นเยอะ
มันจะขึ้นเยอะ แล้วก็บอกมันจะโอไว้ก่อนไหม เราชกชกต่อยต่อยไม่เอาอะ ไปลองไหม